คุณผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าให้ต่อนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าของสวนผลไม้ที่จันทบุรีนะฮะ
นายนิรุธเลิศธัญญาวัยสี่สิบห้าปี
หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา นี่นะฮะ ค่ะ
นายนิรุธเลิศธัญญานะครับชาวบ้านที่อำเภอเขาคิชกูธจังหวัดจันทบุรี

แล้วเมื่อวันก่อนเนี่ยไปเจอแต่ว่าในสภาพเป็นศพแล้ว
ถูกทิ้งเอาไว้ในลำคลองนะครับคลองน้ำขุ่น
ในพื้นที่หมู่สองตะบนคลองพลู พบศพเมื่อสิบเจ็ดพฤศจิกายน

นี่นะฮะ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่ามันมีร่องรอยของการทำร้ายร่างกายด้วย
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าปมสาเหตุอาจมาจากเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
เพราะจากการสืบสวนเนี่ยทำให้พบว่าก่อนที่นายนิรุธจะหายตัวไปจากบ้าน
อย่างไร้ร่องรอยเมื่อแปดเก้าวันก่อนนะฮะตั้งแต่นู่นนะฮะ
เก้าพฤศจิกายนที่หายตัวไป วันนั้นไปดื่มเหล้ากับเพื่อนสามคน
วงเล่าเนี่ยสามคนรวมเป็นสี่คนตัวนายนิรุธด้วย จากนั้น
มีเพื่อนคนนึงบอกว่าเดี๋ยวขับรถกระบะไปส่งนะ
เอาจักรยานยนต์ของนายนิรุธเนี่ยขึ้นท้ายรถกระบะแล้วไปส่งนายนิรุธที่บ้านเพื่อนอีกคนนึง
นะฮะแล้วนายนิรุธก็หายตัวไปจนมาเจอศพเมื่อสิบเจ็ดพฤศจิกายน
แต่จักรยานยนต์ของเขาเนี่ยห่างจากจุดเจอศพอีกสักประมาณ
สามสี่ กิโลเมตรอะไรประมาณอย่างเนี้ยมันอยู่คนละจุดกับจุดที่เจอศพ
แล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นลูกสาวเนี่ยบอกว่า
ไปตามพ่อที่กลุ่มเพื่อนแล้วนะ ทั้งสามคนที่วงเล่า
บอกว่าไปส่งที่บ้านเพื่อนอีกคนนึงบ้านเพื่อนอีกคนนึงก็บอกว่า
พ่อออกไปแล้วแต่ทำไมพ่อมาถูกทำร้ายเสียชีวิตแบบนี้
เพราะว่าสภาพศพที่เจอมันมีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
ถูกฟันตามใบหน้าที่ศีรษะแล้วก็ลำตัวด้วย
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปคุยกับกลุ่มเพื่อนของนายนิรุธนะฮะ
ที่อยู่ด้วยกันเป็นวันสุดท้ายเก้าพฤศจิกายนที่นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกัน
เป็นกลุ่มที่ลูกสาวกับเครือญาติของผู้ตายเขาก็สงสัยอยู่ว่า
จะเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อเขาไหม เพื่อนคนสุดท้ายที่นายนิรุธมาอยู่ด้วย
สมมุติว่าชื่อเบิร์ต เขาบอกว่าเขายอมรับความเข้าใจความรู้สึกของคนในครอบครัวของนายนิรุธที่มาสงสัยเขา ค่ะ
แต่ขอยืนยันว่าหลังจากที่นายนิรุธหายตัวไปเนี่ยแล้วตัวเขาก็หายไปเหมือนกันในช่วงที่เกิดเหตุช่วงที่ตามหากันเนี่ย
คือเขาหายไปเนี่ยเพราะว่าตัวเขาถูกจับคดีปืนอยู่ที่โรงพักเหมือนกัน เขาเพิ่งได้รับการประกันตัวออกมา
ส่วนเหตุการณ์วันที่เก้าพฤศจิกายน หลังจากที่เพื่อนอีกคนนึงขับรถกระบะขนจักรยานยนต์ของนายนิรุธแล้วก็ให้นายนิรุธนั่งกระบะมาเนี่ยมาส่งที่บ้านเขาเนี่ย
นายนิรุธกับเพื่อนผู้ชายคนนี้นะ ก็ยังนั่งคุยกันอยู่พักหนึ่ง ระหว่างนั้นนายนิรุธไม่ได้บ่นปัญหาอะไรให้เขาฟังเลยบอกแค่ว่ามีคนมาคอมเมนต์อยู่สิบกว่าคนที่โต๊ะสนุก
แล้วยังได้ยินเพื่อนคนนั้นเนี่ยมีปากเสียงกับนายนิรุธเกี่ยวกับเรื่องที่โต๊ะสนุกด้วย จากนั้นไม่นานนายนิรุธขอตัวกลับบ้าน แล้วเอาเงินสดสี่ร้อยบาทออกมานับด้วยบอกว่าแม่ให้ไปซื้อกับข้าวให้ด้วย แล้วยังหยิบมีดจากบ้านเขาไปเล่มหนึ่งด้วยก่อนจะขี่จักรยานยนต์ออกไปจากบ้านเขา
หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนคนที่ขับกระบะมาส่งอะ ก็ขับรถกระบะออกไป เนี่ย เรื่องราวเป็นอย่างนี้เขาบอก ค่ะ
ไม่รู้ครับก็เถียงกันนะเถียงกัน ตั้งแต่มาแล้วนะ คุยคุยกันไม่รู้เรื่องครับเถียงกันนะ ผมไม่รู้เรื่อง เรื่องไปเที่ยว ไปเที่ยวจันทร์หรือไงลูกไม่ไปแล้วครับ
ไม่เคยเถียงกันกับผมเนี่ย ผมมีแต่เตือนอย่างเดียว อย่างกับตัวคนที่มาส่งผู้ตายค่ะพี่ก็สนิทไหม ไม่ไม่ไม่รู้จักเลยครับโอ้โหใจหายครับผมอะว่าใครทำมันได้ ทำเรื่องอะไรผมยังนั่งนึกอยู่นี่เนี่ยทุกวันนี้ยังนึกอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนคนนี้ที่นายนิรุธเขามาเป็นบ้านหลังสุดท้ายเนี่ย
ก่อนจะหายตัวไปแล้วเสียชีวิตเนี่ยนะฮะเขายืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่อง
ท่านผู้ชมครับคุณระวีการไปคุยกับ กลุ่มเพื่อนในวงเล่านะฮะ ที่ว่าคุณนิรุธเข้าไป ร่วมวงดื่มเหล้าด้วย
เก้าพฤศจิกายนมีสามคนเนี่ยสมมุติว่าชื่อกขอคอก็แล้วกัน คนที่ชื่อคอควายคือคนที่ขับกระบะไปส่งที่บ้านของเบิร์ต

คนที่คุยด้วยเนี่ยชื่อกอนะเป็นหนึ่งในสามที่ร่วมวงเล่ากับคุณนิรุธ
กเนี่ยบอกว่าช่วงสายเก้าพฤศจิกายนตอนนั้น ทำงานกำลังรับลูกค้าอยู่ที่ร้านลาบ
แล้วเห็นนิรุธเนี่ยขี่จักรยานยนต์ผ่านมาคนเดียวก็ทักทายกันตามภาษาเพื่อนฝูง
จากนั้นนิรุธก็แวะนั่งคุยด้วยแล้วก็ดื่มเบียร์ด้วยกัน ก่อนที่ขอกับคอซึ่งก็คือเพื่อนอีกสองคนเนี่ย
ก็จะมาร่วมวงด้วย แต่ยืนยันว่าในวงเล่าที่นั่งดื่มด้วยกันอยู่เนี่ยไม่ได้มีปัญหาทะเลาะอะไรกันเลยนะครับ
ผู้ตายปรึกษาปรับทุกข์บอกไหมมีปัญหาอะไรกับใคร
ไม่มีครับไม่มีไม่ได้พูดอะไรมีแต่ว่ามาถามหาพี่ชายว่านี่
จะมาเอาไอ้ตามหาว่านี่บอกค่ำรถให้พี่ชายไงแล้วพี่ชายไม่ได้อยู่บ้านที่เนี่ย
แล้วนี่พี่ชายนี่ไปได้มีเมียมีเมียใหม่คนหนึ่งอยู่ในกระทิง เราตามหาพี่ชายไม่เจอแล้วก็เลยออกมานี่
พอพูดถึงปัญหานี้อย่างเดียวมีเรื่องอื่นไหม
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ เห็นเหตุการณ์เช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ผ่านเส้นทาง ตอนนี้ตีห้ากว่านะฮะท่านผู้ชมครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ภาพจากกล้องมุมนี้นะฮะ
ตอนนั้นเคยมีการคาดเดากันว่าจะเป็นรถของคุณนิรุธหรือเปล่า รถของผู้ตายหรือเปล่า
แต่เราตรวจสอบแล้วนะฮะเขาเป็นรถคันอื่นนะครับไม่เกี่ยวข้องนะครับ
ได้รับคำยืนยันจากเจ้าของกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
บอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดนี้เนี่ยยืนยันไม่ได้ว่าเป็นจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตหรือเปล่านะครับ
แล้วไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนขี่นะฮะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์สิบเอ็ดพฤศจิกายน
แต่คุณนิรุธที่เขาไปเจอเพื่อนแล้วก็หายไปเนี่ยเขาหายไปตั้งแต่เก้าพฤศจิกายน
ตัวกล้องนี้มันยืนยันได้ไหมคะว่าเป็นใครอะไรยังไง
ไม่ชัดอะมันยืนยันไม่ได้
และอีกอย่างหนึ่งคนเข้าออกตรงเนี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนตัดยางด้วยที่วิ่งเข้าวิ่งออกเส้นนี้ค่ะ
หลังจากชนะสูตรตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
ลูกสาวบอกว่าทางครอบครัวเองก็มองกันว่าคนร้ายเนี่ย
ก็คงจะเป็นคนเดียวกันกับที่ทุกคนสงสัยกันอยู่นั่นแหละ
แต่ยังไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้ได้
เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
หรือว่าจะเป็นอันตรายกับคนในครอบครัว
อย่างเพื่อนของคุณพ่อที่เราสงสัยเนี่ย
จนถึงณตอนนี้มาร่วมงานมาช่วยงาน

หรือใครพบเห็นพวกเขาบ้างไหม?
ก็ยังไม่มานะแต่มีมาเป็นบางคน
คือมาแป๊บก็กลับอะไรทำนองนี้

อยู่ในสี่คนนั้นด้วยไหมคะ?
ก็มีช่วงแรกมีแต่หลังก็ไม่มีเลย
เราไม่ได้ปรักปรำใครก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ

ลูกสาวบอกว่ารับศพคุณพ่อมาเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ สาราที่พักสงฆ์ทุ่งจำรุงนะครับ
ที่ตำบลตะเคียนทองนะฮะคืนนี้สวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรกนะครับ
ส่วนเรื่องคนร้ายก็ต้องแกะรอยตามหากันต่อไปครับ